พาไปดูเหตุการณ์นะฮะหน้าโรงพักสภ.เมืองพัทยาที่จังหวัดชลบุรีนะครับ
มีกลุ่มหนึ่งคือเป็นกลุ่มคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
เนี่ยถือมีดอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับเป็นคนขี่รถมอเตอร์ไซค์เหมือนกัน
แต่ว่าผ่านแอปพลิเคชันนะฮะฝ่ายนี้เนี่ยนะครับถือขวดเบียร์ฮะ
เตรียมฟาดและอย่างที่บอกว่าเหตุการณ์มันไปเกิดขึ้นหน้าสพเมืองพัทยา
ตำรวจก็ต้องมาห้ามเหตุการณ์นะฮะไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยฮะ
ที่เห็นใส่เสื้อวินแล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่ง
คือขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างเหมือนกันผ่านทางแอปพลิเคชันแอปหนึ่งนะครับ
ก็เกือบปะทะกันครับที่หน้าสพเมืองพัทยา
เวลาประมาณสองทุ่มครึ่งของเมื่อวานนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ไหวแล้วครับต้องไประงับเหตุ
แยกทั้งสองฝ่ายออกจากกัน

บอกว่าก่อนเกิดเหตุนั้นเห็นวินมอเตอร์ไซค์
มาจอดตรงบริเวณหน้าโรงพัก
เอามีดขึ้นมาครับต่อหน้ากลุ่มคนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านแอปเนี่ยประมาณ สี่ห้า คน ก่อนที่หนึ่งในกลุ่ม ที่บอกว่าเป็น
ถือขวดเบียร์ลักษณะก็คือว่าจะเข้ามาทำร้ายวินมอเตอร์ไซค
ด้วยความตกใจเกรงว่าจะเกิดเหตุบานปลายครับ
ก็เลยมีคนไปบอกตำรวจให้มาระงับเหตุนะครับ
เบื้องต้นก็ดำเนินคดีทั้งสองฝ่ายครับ
ในข้อหาร่วมกันทะเลาะวิวาส
และพกอาวุธมีดไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับ
แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ

สองกลุ่มนี้ก็มีเรื่องปะทะกันบ่อยนะคะแต่ว่าครั้งนี้ก็หน้าโรงพักเลยคุณผู้ชมค่ะ